แต่งานที่ชุมพรเนี่ยคุณผู้ชมเกือบจะไม่สนุกแล้ว

คนเข้ามาร่วมงานกันเยอะแต่ทีนี้
มีน้ำป่าสิเดี๋ยวดูกันว่าน้ำป่ากับน้ำใจอันไหนใหญ่กว่ากัน
โอ้โหจะดูอะไรก่อนดีละดอมเอ้ย

เป็นงานแต่งของคุณมดและคุณเจมส์ครับ
เมื่อวันเสาร์นี้เองคุณผู้ชม ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี่เต็นท์งานเขาโอ้โหพร้อมอยู่แล้วอะ
บังเอิญบังเอิญวันนั้นมีน้ำป่าครับปิดทางเข้างานทำยังไงล่ะ
แขกก็อยากมาอยาก ไปร่วมยินดีกับบ่าวสาว เออ ฮะ
แต่กระบะคันนี้ไม่ไหวคุณผู้ชมฮะ
เจอน้ำมาแบบนี้ก็ไหลไปตามน้ำเลย
เจ้าภาพกับบรรดาแขกคนอื่นเฮ้ยทิ้งงานก่อนเลยเว้ย
มาช่วยเหลือกระบะก่อนก็เอาเชือกดึงกระบะไว้ครับไม่ให้ลอยไป
ค่อยลากขึ้นมาจนสำเร็จทุกคนปลอดภัย
ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนบอกว่านี่น่าจะเป็นงานแต่งที่ทุกคนไม่มีวันลืมครับ

จะเห็นว่าน้ำใจคนยิ่งใหญ่กว่าน้ำป่าจริงครับช่วยกันแบบลืมไปเลยนะ
ใส่สูตรแต่งองค์ทรงเครื่องมาสวยช่างมัน ช่วยคนก่อน คือคือ
รถกระบะคันนี้มันคนละเรื่องกับข่าวที่แล้วนะ
คราวที่แล้วนี่ขับฝานี่ขับมาจากงานแต่งเขาแล้ว
น้ำป่าลงมาไม่ทันรู้ตัวนะคุณผู้ชม
โอ้โหนี่ทางซ้ายคือคุณเจมส์และคุณมดนะ
สาวครับส่วนทางขวาก็คนที่มาร่วมงานนี่แหละ
ต้องเอาคนไหนไกลมาเลยฮะมาช่วยกันดึง

ระวังหน่อยนะภาคใต้นะตอนนี้ครับ